คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ต้องเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะฮะ
กินกระท้อนแล้วก็เผลอกลืนเม็ดลงไปเนี่ย

มันเกิดเหตุการณ์กับคุณตาและคุณยายฮะ
คุณตาท่านเสียชีวิตเพราะเม็ดกระท้อนนี่แหละ

บอกว่ากินกระท้อนอย่ากลืนเม็ด
แล้วเนี่ยหมอบอกเลยนะว่ามีเคสแบบนี้บ่อยคุณ
ใช่ฮะตอนนี้หมอรับเคสแบบนี้บ่อยมากนะฮะ
คือถ้าคุณผู้ชมกินกระท้อนแล้วใช่ไหม
กระท้อนเนี่ยเม็ดมันจะมีเนื้อติดอยู่บ้าง
คือเอาจริงมันลื่นดูดมันก็ดึ๊ดเข้าคอไปเลย
จะดึดเข้าไปไหลลงคอไหลลงลำไส้ไหลลงกระเพาะอันตราย
เพราะเม็ดมันมีลักษณะแหลมแบบนี้
และแหลมที่ปลายเม็ดหมอบอกว่าอันตรายมาก
มันแทงลำไส้ทะลุได้นะแล้วมันไม่ได้แทงแบบพลวดเดียว
แทงแบบทะลุนะค่อยแทงค่อยแทง
ไม่รู้อาการด้วยซ้ำจนกระทั่งอาการหนัก ติดเชื้อ
ลำไส้ทะลุมาถึงมือหมอบางทีไม่ทันการนะครับ

เคสคนไข้ในโรงพยาบาลกำแพงเพชรมาโพสต์เอาไว้
โดยระบุข้อความบอกว่ามาอีกแล้ว
เม็ดกระท้อนอายุ แปดสิบเจ็ด ปีทำไส้ทะลุ
ใส่ท่อช่วยหายใจหายใจเหนื่อยช็อกติดเชื้อในกระแสเลือด
ความดันต่ำมากต้องใช้ยากระตุ้นหัวใจ
ทั้งหมดนี้เป็นเพราะไอ้สามสี่เม็ดตรงนี้
พยาบาลกราบขอร้องแหละอย่ากลืนเม็ดกระท้อนมานะคะ
แล้วทีนี้ก็มีภาพคนไข้บางส่วนให้เห็นกันว่ากำลังเร่งรักษาอยู่นะฮะ
ทีมข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรเลย
ไปพบกับผู้อำนวยขออภัยรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนายแพทย์อัครพงศ์จุธากร
รองพอบอกแบบนี้บอกว่าเคสคุณตาวัยแปดสิบเจ็ดปีเนี่ย
กลืนเม็ดกระท้อนเป็นเรื่องจริงทำให้ลำไส้ใหญ่ทะลุจนติดเชื้อในกระแสเลือด
และเป็นเหตุให้คุณตานั้นเสียชีวิตคุณ
อกจากนี้ยังมีคุณยายอีกท่านหนึ่งวัยแปดสิบเจ็ดปีนะครับ
นอกจากคุณตาวัยแปดสิบเจ็ดปีแล้วยังมีคนไข้ผู้สูงอายุอีกท่านหนึ่ง
เข้ามานอนโรงพยาบาลเพราะกลืนเม็ดกระท้อนอีกหลายคนคุณ
อีกหลายคนนะฮะทีมข่าวของเรานะไปพูดคุยกับคุณยาย
ที่เป็นผู้ป่วยที่กลืนเม็ดกระท้อนเข้าไปแล้วก็รอดชีวิตออกมาได้
คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่ากลืนเม็ดกระท้อนไปเป็นอาทิตย์แล้ว
แล้วก็มาปวดท้องทีหลังเพราะเม็ดกระท้อนมันมาแทงติดอยู่ในลำไส้
อันนี้หมอบอกนะหลานนะหมออธิบายยายมาแบบนี้นะครับ
ทีนี้หมอบอกว่าต้องผ่าตัดเปิดหน้าท้องเพื่อเอาเม็ดกระท้อนออก
แล้วก็รักษาลำไส้ยายยังโชคดีที่รอดมาได้
เพราะว่ายายก็รู้นะว่าดูข่าวแล้วมีคนเคยตายด้วยเม็ดกระท้อนนี่แหละนะฮะ
ทีนี้ครับเราก็พูดคุยกับคุณหมออีกครั้งหนึ่ง
คุณหมออัครพงศ์รองภูมิในการโรงพยาบาล
ก็ฝากให้สื่อช่วยประชาสัมพันธ์กันหน่อย
บอกว่าตอนนี้เป็นหน้าร้อนหน้ากระท้อนนะ
ผู้สูงอายุมักจะกลืนเม็ดกระท้อน

วิงวอนให้ช่วยกันดูแลหน่อย
ให้คนในบ้านช่วยดูแลผู้สูงอายุหรือไม่ผู้สูงอายุก็ตาม

ยังวัยรุ่นรุ่นหนุ่มสาวหรือเด็กเนี่ย
กระท้อนเข้าไปบางทีเม็ดมันลื่นไหลตกเข้าไป

คุณหมอให้ความรู้แบบนี้
บอกว่าปลายเม็ดกระท้อนมันแหลม
พอมันแหลมพอมันไปติดอยู่ในผนังลำไส้
มันค่อยทิ่มค่อยต่ำ
มันไม่ได้ตำพลวดพลาดจนทะลุทีเดียว

กว่าจะแสดงอาการเป็นสัปดาห์
ถ้ามาหาหมอไม่ทันนะลำไส้ติดเชื้อทะลุไปแล้ว

เพราะมันจะมีหนองมีอะไรมันแตกไปหมดเลย

ไม่ต้องคนสูงอายุคนที่นั่งข้างคุณสืบสกุลเนี่ย

คือบางทีทานกระท้อนเราก็แบบก็กินก็กิน